เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้ที่มีอาการหัวใจวายเฉียบพลันแบบนี้นะคะ
ทางด้านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพชก็

ของการช่วยเหลือผู้ป่วยแบบนี้ต้องทำอย่างไร รวมถึงออกมาแสดงความเสีย
ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช ออกมากล่าวจากเหตุออกมากล่าวหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นักร้องชื่อดังคุณโจบอยสเกาต์เสียชีวิต
ก็เป็นนี่แหละค่ะคลิปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
เป็นการหมดสติขณะกำลังร้องเพลง
โดยออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและเพื่อนๆของคุณโจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจถือเป็นภัยเงียบ
อาจนำมาสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีความเสี่ยงได้ตลอดเวลาค่ะ
เลขาธิการสพชบอกด้วยนะคะว่า
ในผู้ป่วยทั่วไปก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ย
หัวใจจะมีภาวะเต้นพลิ้วไม่เป็นจังหวะ
ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ไม่สมบูรณ์
ก็เลยเกิดภาวะหมดสติไม่รู้สึกตัว
แต่ว่าสมองยังสั่งการให้ร่างกายพยายามหายใจอยู่
ซึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า
ซึ่งผู้ป่วยจะหายใจแบบอ้าปากพงาบพงาบ
ทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดคิดว่ายังหายใจเป็นปกติ
และทำให้การตัดสินใจช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจ
ซึ่งจากการวิจัยทางการแพทย์วินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการกดหน้าอกช่วย
ภายในเวลา สี่ นาที หลังจากที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
ถึงจะสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้
ทั้งนี้นายแพทย์อัจฉริยะก็ยังได้แนะนำขั้นตอน
ช่วยชีวิตสำหรับประชาชนทั่วไปด้วย
ถ้าหากว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
อันดับแรกเลยนะคะให้ปลุกเรียก
ถ้าเจอคนหมดสติให้ปลุกเรียก
ไม่ตอบสนองให้สังเกตการหายใจทันทีค่ะ

อันดับแรกโทร หนึ่งหกหกเก้า ก่อน

หลังจากโทรเรียบร้อยแล้วก็แบ่งหน้าที่กัน
อีกคนนึงก็ให้เริ่มทำการกดหน้าอก

วิธีการก็คือให้ประสานมือสองข้างตรงกลางที่หน้าอก
ระหว่างทางด้านหน้าอกทั้งสองข้างตรงกลางหว่างอกนะคะ
และต้องกดต่อเนื่องด้วยจังหวะ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ
ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ
กว่าหน่วยกู้ชีพจะมาถึง
หรือจนกว่าผู้ป่วยจะมีการตอบสนอง

ถ้ากู้ภัยยังไม่มาก็ไม่ต้องหยุดค่ะ
และถ้าสถานที่นั้นมีเครื่องฟื้นคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้า
ขณะรอคอยชุดปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์มาถึง
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะคะ
ถ้าหากว่าได้รับการนำส่งโรงพยาบาลรัฐ

ก็สามารถที่จะใช้บริการตามโครงการฉุกเฉินวิกฤต
มีสิทธิ์ทุกที่ได้ก็คือรักษาฟรี

แล้วก็ยังไม่รู้ถึงขั้นตอนการประถมพยาบาล
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยหมดสติ

แล้วก็แต่ถ้าคนที่ไม่เคยอบรมมาก่อนมันก็ยาก